แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ต่างจากศาลเตี้ยเลย
มันไม่ต่างจาก กระบวนการที่เรียกว่าพวกมากลากไปอะ
ทำมันไปเหยียบเท้ากรรมการบริหารพรรคหรือเปล่า
ไม่ขอความเป็นธรรมใดๆที่จะอุทธรณ์นะครับ
แต่อยากจะชี้แจงในสิ่งที่ผมถูกกระทำ
ถ้าผู้แทนราษฎรนะครับ ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้นะครับ ประชาชนไม่ต้องพูดถึง
ดังนั้นเองวันนี้ผมจำเป็นต้องออกมาพูดนะครับ เพื่อหยุดข่าวพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะทำงาน นะครับต่อ
สาเหตุที่ออกมาพูดในวันนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับพรรคแล้ว
ผมก็บอกเลยนะครับว่า ผมหยุดพูด

ทางพรรคเอง ให้เกียรตินะครับ ในการเดินทำงานหน้าที่ของผม
เรื่องกระแสเรื่องสื่ออะไรต่างๆนานาก็อีกประเด็นหนึ่ง
เพื่อให้ผมกลับเข้าไปสังกัดภายใต้พรรคก้าวไกล

ไม่ได้มีความคิดนะครับว่าเราจะหันกลับไปตรงนั้น
ผมเดินทางไปยื่นเอกสารนะครับถึงมือ นะครับ ระดับกรรมการบริหารพรรค
หรือระดับที่เรียกว่าเป็นระดับ สูงของพรรค นะครับ ให้เอกสารทุกอย่างพร้อมนะครับ
แต่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ ในประเด็นคือผมไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่า
ในเรื่องที่ผมทำมันไปเหยียบเท้ากรรมการบริหารพรรคหรือเปล่า
เราต้องการจะสะท้อนครับว่าเรื่องของการรับผลประโยชน์ไม่เคยเกิดขึ้นเอ่อไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคก้าวไกล
เราต้องตรงไปตรงมาครับกับเรื่องนี้ซึ่งผมยึดถือในเรื่องนี้มาตลอด
เรื่องที่เราจะทำการเมืองแบบใหม่โดยที่ไม่ทุจริต นะครับ
แต่จากประเด็นนะครับในเรื่องนี้เองเดี๋ยวผมจะขยายความให้ทราบ
ในตัว ผมขอเรียกว่าทางผู้ช่วยสอ นะครับ มีพฤติกรรมในการเอื้อเพื่อให้ช่วยซื้อที่ดินนะครับ
ที่ดินของตัวเองนะครับแบ่งขายที่ดินนั่นแหละครับ
ในมูลค่าประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท นะครับ เดี๋ยวผมขอให้ดูเอกสารเพื่อที่จะสรุปให้ง่ายนะครับ
จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อ ในนี้เองผู้ที่มีความสามารถในการแบ่งขายที่ดินนะครับ
ที่มีความรู้เขาก็แนะนำว่า การมอบอำนาจซื้อที่จะทำมาขอให้แก้ไขตรงราคา
ประเด็นคือภาษีมันจะได้ถูกลงนะครับ
ในตัวนี้เองก็จะมีหลักฐานนะครับในการมอบหมาย
ผู้ซื้อแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจนะครับ แล้วก็การแบ่งขายที่ดินเป็นชื่อใคร นะครับ
ต่อมาเองอันนี้คือหนังสือมอบอำนาจในการซื้อขายนะครับ
ซึ่งซึ่งผมก็จะมีทั้งหมดนะครับ
เราจะมีว่าผู้ขายนะครับ บริษัทนะครับ
ที่ให้ซื้อนะครับ มอบอำนาจให้ใครแล้วใครเป็นคนซื้อ
ซึ่งตรงนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะเป็นกระบวนการที่พรรคก้าวไกลต้องตรวจสอบนะครับ
ต่อมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวโฉนดเนี่ยมันขาดจำนองแล้วนะครับ
ปี คือตัวนี้เราจะเห็นว่า เวลาในการฝากจำนองเนี่ยมีอายุเพียง หนึ่ง ปี
ปี หกสิบสอง แต่มันมีการเจรจากันอยู่ คือพื้นที่ดินตรงนั้นหรือบ้านตรงนั้นกำลังจะถูกยึดนะครับ
ส่วนต่อมานี้เป็นการแบ่งขาย ซึ่งผมต้องให้ดูรายละเอียดครับว่า
ไร่นี้คือการแบ่งขาย เป็นเงิน สามจุดห้า ล้าน แล้วก็เหลือพื้นที่ดินตรงนี้ไว้ นะครับ
ให้คนในครอบครัว ส่วนตัวนี้แบ่งขายให้กับทาง บ่อขยะ
ผมขออนุญาตเปิดคลิปเสียงตัวนี้ครับ ประกอบนิดนึง
ตัวนี้ เป็นการนัดหมายเพื่อคุยกันนอกรอบครับ ขอ ผู้บริหารนะฮะที่มีอำนาจของทางบริ
ไปด้วยกับผม นะอ่าก็เป็นการผมก็เลยบอกว่างั้นมาอ่ามาคุยกันกันเองกันก่อนเอาเอาความจริงใจมานั่งคุยกันน่ะ ครับ
มีปัญหาก็บอกมีปัญหาอะไรก็ว่ามาแล้วจะแก้ไขเร็วที่สุดยังไงแก้ยังไงเพื่อเลี่ยงปัญหาแค่นั้นเอง
ไม่ต้องหลบเลี่ยงอะไร เราคุยกัน ง่ายๆ
ครับจริงๆผมก็ยัง confirm นะว่าถ้าคุยกับผมนะครับ
ผมไม่อยากคุยเป็นการส่วน ตัวนะ ครับ ผมยัง confirm แบบนี้ถ้า จะคุยมันใช้ เวลา คุยที่เราจะฟัง ตรงนี้มันสั้นครับ
อีกนิดนึงจะเห็นว่าจะมี การนัด หมายแล้ว ยอมรับนัดหมายกัน ผมอาจจะมี ผมอาจจะไม่ใช้คนเยอะครับแต่ว่าจะใช้แกนนำที่เราเคยพูดจาเคยได้ทำงานในไตรภาคีร่วมกันเนาะ
ก็อย่างเงี้ยครับถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ที่
ดี ดีกว่าจะ ครับผมจะเป็นการคุยนอกรอบก่อนก็ได้ครับ อืมอืมเป็นการคุยนอกรอบนะ
ไม่มีปัญหาในการคุยนอกรอบเนาะเผื่อ จะได้ ตัดสิน ใจอะไร ได้ที่ครับเดี๋ยว เราผมให้ดูอีกคลิปหนึ่ง
อันนี้เขาไปให้สัมภาษณ์ครับในเพจที่ตรงข้ามกับก้าวไกล
การให้สัมภาษณ์ของเขาเขาเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นชาวบ้าน คุณสอท่านเนี้ยนะครับ
ครับผมผมเปิดให้ให้ฟังประมาณนี้
ซึ่งจากตรงนี้เอง มันก็ยังมีประเด็นพัวพันอีกนิดหนึ่งให้ดู
ต้องถามในชุมชนเค้าที่เทศบาลกรอกสมบูรณ์
ชาวบ้านเองก็ตั้งคำถามในชุมชนเยอะพอสมควร
ซึ่งผมก็ไม่เคยตอบในเรื่องนี้นะครับ
มันจะเห็นว่าประเด็นมันมันผูกพันข้ามปีมา ประมาณปีครึ่ง
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าต่อนะครับ
ในประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ
ผมเองออกจากพรรคก้าวไกลมาแล้วนะครับ
ในกระบวนการทราบว่ายังไม่มีการตั้งกรรมการทางวินัย
เกิดขึ้นมาเลยตั้งแต่ตอนนั้นถึงปัจจุบันนะครับ
ตัวผมเองต้องเรียนครับว่าในเรื่องนี้เองเป็นประเด็นทางการเมือง
ตัวผมไม่รู้ครับไม่ทราบจริงๆผมแค่ต้องการจะทำงานในจังหวัดให้มันเคลียร์ นะครับ
ไม่ได้ทราบเลยว่าเขามีความสนิทกับใครหรือกรรมการบริหารท่านใดที่ดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่นะครับ
ผมไม่รู้ว่าผมเหยียบเท้ากรรมการบริหารแรงขนาดไหน
แต่ว่าเรื่องนี้มันจำเป็นต้องเคลียร์เพราะมันเป็นเรื่องทุจริต
ทุจริตครับไม่ว่าในหน่วยงานไหนต่อให้เป็นผู้ช่วยนะครับ
มันควรมีการสอบสวนตรวจสอบอย่างเร่งด่วน
แต่ทิ้งถึงช่วงเวลานี้ผ่านมาในระยะเวลาประมาณสี่เดือนแล้ว
ไม่สามารถที่จะรอให้เป็นกระแสนะครับ
แล้วค่อยมาทำ แล้วก็กำลังจะบอกว่าเรากำลังจะตั้งกรรมการวินัย
เราไม่ได้ละเลยกับเรื่องของทุจริต

แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกสื่อมวลชนครับว่า
เริ่มเห็นการปฏิเสธว่าผู้ช่วยท่านนี้ไม่ใช่ผู้ช่วยนะครับ
ภาพหลักฐานผมไม่ได้ให้ดูนะครับว่า
มีความสนิทสนมกับทางกรรมการบริหารท่านนั้นจริง
เคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับ
บัตรผู้ช่วยดูที่ห้องทะเบียนได้ นะครับ
ผมไม่อยากให้ให้ออกมาปฏิเสธแบบนั้น
ในกรณีที่ผมออกมาแถลงวันนี้มันเป็นเรื่องของ
สิ่งที่ผมเจอแล้วผมพูดไม่ได้อีกประเด็นนึง
ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าหลังจากกระบวนการนั้นเกิดขึ้นนะครับ

วันที่ สิบหก ตรงกับวันเสาร์ ที่ปราจีนบุรีจัดงานกิจกรรม
สุราก้าวหน้า ในโปสเตอร์ไม่มีผม

วันที่ สิบเจ็ด นะครับ
ผู้ช่วยท่านนี้พาน้องน้องปอผู้ช่วยสอเนี่ย
พาน้องปอเข้าไปที่ตึกซึ่งเป็นวันอาทิตย์ นะครับ
เพียงแต่ระยะเวลาของน้องปอเนี่ยที่เป็นผู้กล่าวหาผมเรื่อง
ใช้เวลาเพียงสัปดาห์เศษตั้งกรรมการบริหาร
อย่างที่ทราบดีกรรมการวินัยครับพูดผิดตั้งกรรมการวินัย
อย่างที่ทราบดีว่าภายหลังจากตั้งกรรมการวินัยแล้วนะครับ
มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าใช้สัดส่วนของกรรมการวินัยเป็นคนนอก

อันนี้คือคือสิ่งที่ผมแถลงไปแล้วเบื้องต้น

นับจากวันที่มีการเข้าไปยื่นแล้วก็ผมเข้าไปในวันที่สิบเป็นวันแรกนะครับ
ที่เข้ากรรมการวินัยจนถึงวันที่สามสิบแล้วก็มีแถลงขับออกจากพรรค
มติ ตั้งแต่การลงพื้นที่ลงไปรับ มาที่พรรค
ตั้งเองชงเองนะครับ
แถลงเองขอมติเอง

ไม่ขอความเป็นธรรมใดๆที่จะอุทธรณ์นะครับ
แต่อยากจะชี้แจงในสิ่งที่ผมถูกกระทำ
ถ้าผู้แทนราษฎรนะครับ

ดังนั้นเองวันนี้ผมจำเป็นต้องออกมาพูดนะครับ

แล้วก็ต้องการที่จะทำงานนะครับต่อ
ก็เลยต้องการขอพื้นที่สื่อตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ
เพราะไม่อยากให้มันมีกระบวนการแบบนี้
มติแบบนี้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ

ถึงจะเดินออกมาจากพรรคแล้วก็ยังถูกโดนตามไล่ตีอยู่ นะครับ
โดยผู้ช่วยท่านนี้ที่ปล่อยข้อมูลออกมาเรื่อยๆนะครับ
ผมก็ต้องชี้แจงว่าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลตรงไปตรงมาดีกว่าภายในพรรคนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาผมลงพื้นที่ไปพบชาวบ้านครับ
ผมต้องพบเขาให้เยอะที่สุดก่อน
ต้องไปพบชาวบ้านฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่ก่อน
เพราะว่ามันเป็นมันมันเป็นเรื่องสำคัญ
มันต้องตกผลึกเสียงจากชาวบ้านด้วยว่าพรรคการเมืองไหนที่เขารับได้ นะครับ
แล้วมันเหมาะกับเรา มันตรงกับที่เราหาเสียงมา

พวกเขาต้องตามผมไปครับทั้งชุด
เราก็ต้องคุยกันภายในเยอะพอสมควรครับ
ชาวบ้านเชียร์ให้ไปพรรคไหนเป็นพิเศษครับตอนที่เอ่อเดินหาเสียงครับ
ตอนนี้ขออนุญาตยังยังไม่ตอบครับ
คุณมงคลกิจมาชวนไปอยู่ไทยศรีวิไลย์สนใจไหมครับ คือคุณ
คุณเต้เขาเรียนเรียนพระจอมครับ

ก็คุยแต่ว่าผมก็จะคุยแบบว่าไม่ได้ลงรายละเอียดกับเขานะ
คือจริงๆแล้วผมอยากทำประโยชน์ในพรรคการเมืองที่ทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้มากกว่านั้น ครับ